ฮะเป็นเรื่องสิครับเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันนี่พาดหัวหน้าหนึ่ง

กินไปวันคุณภาพคุณภาพไม่ต้องเหรอ
โอ้โหนี่มันสำคัญมากเลยนะ
แล้วก็ถามว่าเอางบต่อจานเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยยี่สิบเอ็ดบาท
แต่ปริมาณอาหารมันสมกันไหมมันสมกับราคาไหม
ถาดหลุมใส่อาหารไปแค่สองหลุมเอง
ขนมก็นิดเดียวอาหารก็ไม่รู้ว่าโอ้โห

ใช่แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้จริงก็ต้องฟังให้จบ

มีเพจเขาเอาภาพนี้ค่ะมาโพสต์มาแชร์
ก็บอกแหละบอกว่าอาหารกลางวันของเด็กโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ประจวบ

อาหารกลางวันที่ได้รับการจัดสรรหัวละยี่สิบเอ็ดบาท

แล้วอะไรนะคุณผลไม้เหรอ

แล้วก็ลองคิดดูนะว่าเนี่ยมันยี่สิบเอ็ดบาทไหม

คูณจำนวนเด็กนักเรียนสองร้อยยี่สิบเจ็ดคน
ก็เท่ากับวันหนึ่ง สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด

ใช่ค่ะตกเดือนนึงก็ใช้งบหลักแสน
แต่อาหารเนี่ยมันได้แบบนี้ใช่ไหม

เขาก็เลยอยากให้สื่อช่วยหาคำตอบเรื่องนี้หน่อย
งบหลักแสนนะฮะในการดูแลอาหารกลางวันเด็กเนี่ย

มันน่าจะได้อาหารที่ดีกว่านี้
ใช่ เออ คือเอ๊ะมันจะมีครบห้าหมู่ มันจะมีเมนูหลากหลายกว่านี้ไหม ดีกว่าในภาพอะ ครับ
เรื่องนี้เราก็เลยต้องไปถามผอโรงเรียนอนุบาลบางสะพานน้อย
ที่ประจวบโรงเรียนที่เป็นข่าวเป็นคราวนี่แหละค่ะ
ไปเจอกับผอจันทัพปภาปิ่นเกตนะคะ
พอบอกว่าโอ๊ยที่สื่อเขาแชร์ภาพกันแล้ววิภาควิจารณ์เยอะเลย
เอาอย่างนี้ไล่ทีละเรื่องก่อน
เรื่องแรกเนี่ยภาพนี้นะมันเป็นถาดอาหารของนักเรียนป
ปหนึ่งกินอะไรอะเส้นเมื่อกี้ค่ะ
เป็นผัดไทยกับผลไม้เชื่อมก็คือกล้วยหัวชีนั่นแหละ
แล้วปกติเนี่ยเด็กคนนั้นเขากินข้าวไม่เยอะกินอาหารไม่เยอะ
ภาพที่หลุดออกไปก็อาจจะมีคนถ่ายไว้
เขาไม่พอใจการบริหารงานของพอที่เข้มงวดหรือเปล่า
อันนี้ผอถามนะแต่ผอบอกว่ายินดีเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะมาตรวจสอบโครงการอาหารกลางวันเนี่ยยินดีเลย
แล้วอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคือเด็กถ้าตักให้เยอะ
ตักให้พูนเด็ก กินเหลือก็ จะตักให้น้อย ครับอะฮะ
หนูไม่อิ่มใช่ไหมลูกหนูมากินมากินมาเติมได้

เท่ากับว่าง่ายคือพอจะแจงว่าไอ้ถาดที่ถูกถ่ายออกไป
ในโลกโซเชียลเนี่ยเป็นถาดของเด็กนักเรียนคนหนึ่ง อยู่ปหนึ่ง ค่ะ
เด็กคนนี้กินน้อยก็เลยตักแค่นี้
ส่วนเด็กคนอื่นเนี่ยโอ้โหก็เยอะกว่านี้มีอาหารหลากหลายทั่วไป
ถูกต้องแล้วผอบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีผลประโยชน์อื่นใดแอบแฝงนะ
แล้วทำหนังสือรายงานให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
เขตหนึ่งจังหวัดประจวบคิริขันรับทราบแล้ว
นี่ผอบอกว่าผอบริสุทธิ์ใจตรวจสอบได้เลย
เพราะผมเห็นนะไอ้ป้ายที่บอร์ดที่โรงเรียนเขาก็ติดไว้เลยนะ
ที่โรงเรียนบอกว่าเด็กจะได้กินอาหารครบห้าโมงห้าหมู่แบบนี้นะฮะ
มีคนก็เอามาเปรียบเทียบกับอาหารถาดหลุมแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะ
เท่ากับว่าพอเขาแจงแล้วเนาะแจงแล้วนะครับ